ว่างั้นไปนะครับบางที นะ อย่างดูดิผมจะพูดชั่วโมงหนึ่งจริงๆแล้วผม

คือไม่ได้ลบกันหรอกคือความคิดมันคนละอย่าง

ไม่หมายถึงว่าเขาฮั้วกันนะคะฮั้วฮั้วกัน ฮั้วกัน
คงไม่มีนะแต่ว่า วิปตกลงไม่รู้
ผมแค่แค่เกรงใจกันบ้างเอาอะไร
แสดงว่าเป็นเป็นความผิดพลาดของฝ่ายค้านเองที่ไม่จัดสรรบริหารเวลา ไม่ไม่ใช่เรื่องของฝ่ายค้านหรอกครับมันคือพอ ให้ให้สสก็ไปพูดแล้วคุมมัน
ไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเดี๋ยวว่าแต่ฝ่ายค้านฝ่าย
รัฐบาลเลยพอดีในช่วงนี้เป็นช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ลากไปสักสามชั่วโมงนะฮะคนที่เขาดูแล

ตรงว่ารัฐบาลต้องใจกว้างมากกว่านี้นะ
ก็อภิปรายไม่ไว้วางใจนะ
เพื่อ ตรวจสอบรัฐบาลให้พี่น้องประชาชนเห็น

ใช่ไหมยิ่งตอนนี้ พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบเห็นไหม
สสก็ไปทางนั้นเท่าไหร่แล้ว ใช่ไหมยังไง
ยกมือคุณก็ชนะคุณก็ใจกว้างหน่อย
ก็ไม่มีปัญหา แต่คุณมันใจแคบนี่ นะพยายามบีบไม่เห็น
อย่าว่าแต่บีบ พรรคร่วมฝ่ายค้านไม่ให้พูดเลย
ผมยังถูกบีบไม่ให้พูดเลยใช่ไหมจะเห็นได้ตั้งแต่พอเริ่มเปิด
การอภิปรายแล้วนั้นคุณชวนมาถึงเลยห้าม คุยห้ามอภิปรายเรื่องถวายสัตย์
ก็ไปเจอที่ศาล นะ พวกนี้ทำงานแล้วไม่เข้าใจว่า นึกว่าอยู่ในสภา
จะได้เอกสิทธิ์คุ้มครองทั้งหมด จะได้สิทธิ์คุ้มครอง
เมื่อคุณทำถูกต้องตามระเบียบตามกฎหมาย ใครจะไปฟ้องร้องหรือว่า
เลยไม่สนใจกฎหมายเลยเนี่ยนะ ถามว่าถวายสัตย์ไม่สำคัญเหรอ ผมว่าอภิป
ทุกเรื่องเนี่ยเรื่องถวายสัตย์สำคัญที่สุด มันจะเป็นประตูที่ทำให้รัฐบาลไม่
สามารถทำงานได้ เข้าใจไหมฮะแล้วก็ยอมยอมกันนะนะ ผมพูดจริงถ้าสสฝ่ายค้านทั้งหมดร่วมมือกับผม
ไม่เอาเอาเรื่องถวายสัตว์อย่างเดียวประยุทธ์ก็อยู่ไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ ขอบคุณครับ นะ นะครับ